สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ในระยะนี้นะคะประเทศไทยมีอากาศร้อนเหลือเกินหลายคนบ่นร้อนมากนะคะ
ถ้าร้อนกว่านี้เนี่ยอาจจะเห็นอูดมาเดินอยู่บนท้องถนนกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ยังคงต้องทนร้อนไปอีกประมาณวันสองวันนะคะเนื่องจากการตรวจสอบ
เราพบว่าร่องมรสุมนะคะที่เป็นเส้นสีแดงแบบนี้ได้ขยับขึ้นไปนะคะ
ไปรวมกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามค่ะ
นอกจากนี้มรสุมประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะคุณผู้ชม
แต่ฝนไม่ไปไหนนานค่ะสุดสัปดาห์นี้มาแน่ไม่ต้องไปหายไปให้เราคิดถึงค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ
นักท่องเที่ยวนี้เรียกได้ว่าหนีกันกระเจิงเลยนะคะ
หอบซ้ายขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ